ที่เราจะมีการนำเสนอเรื่องราวข่าวสาร
ที่พระองค์ทรงมีต่อประสบกรณิกรชาวไทย
รวมไปถึงความคืบหน้าในการก่อสร้างพระเมรุมาตร
และการจัดงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้ากันด้วย
แต่ก่อนอื่นเราไปดูบรรยากาศการเกาะสร้างพระเมรุมาตรจำลอง
ในพื้นที่ต่างรวมถึงการปลูกดอกดาวเรืองกันก่อน
ในส่วนของภูมิภาคค่ะคุณผู้ชมก็คืบหน้าไปกว่าร้อยละเจ็ดสิบถึงแปดสิบแล้วนะคะ

การก่อสร้างพระเมรุมาตรจำลองในจังหวัดนี้
ที่วัดสิริจันทรนิมิตรวรวิหารพระอารามหลวง
หรือที่เรียกกันว่าวัดเขาพระงาม

ตอนนี้อยู่ระหว่างการทาสีและประดับกาบเชิงต่าง
เจ้าหน้าที่ก็เตรียมปรับภูมิทัศน์โดยรอบ
และตกแต่งให้สวยงามสมพระเกียรติค่ะ
โดยเฉพาะด้านหลังพระเมรุมาตรจำลองที่เป็นอาคารเรียนเก่า
จะตกแต่งด้วยฉากบังเพลิง
ซึ่งฉากบังเพลิงนี้แหละค่ะถูกถ่ายทอดความงดงาม
ฝีมือของนักศึกษามหาวิทยาลัยราชพัฒน์เทพสตรีด้วย
ทุกคนก็มุ่งมั่นตั้งใจกันอย่างเต็มที่ค่ะ ครับ
ส่วนการสร้างพระเมลุมาตรจำลองบริเวณสนามหน้าเมืองอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรนะครับ
ขณะนี้ดำเนินการสร้างไปร้อยละกว่าแปดสิบแล้ว
และจะประดับตกแต่งให้สวยงามสมประเกียรติ
ซึ่งคาดว่านะครับจะดำเนินการแล้วเสร็จภายในวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้
ส่วนยอดผู้สมัครเป็นจิตอาสาเฉพาะกิจนะครับมีจำนวนเกือบ สี่หมื่น คนเลยทีเดียว
ซึ่งถือว่าเกินเป้าหมายที่ส่วนกลางนั้นกำหนดไว้และปิดยอดไปตั้งแต่เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคมที่ผ่านมาครับ
ส่วนที่จังหวัดสตูนนะคะมีการจัดพิธีบวงสวงนพปฎลสุวรรณฉัตร
หรือว่าชัดทองเก้าชั้นก่อนอันเชิญขึ้นประดิษฐานบนยอดพระเมรุมาตรจำลอง
ซึ่งขณะนี้ค่ะการก่อสร้างดำเนินการไปกว่าร้อยละห้าสิบห้า
โดยทีมช่างได้นำชิ้นส่วนต่างประกอบตกแต่งอย่างสวยงาม
และเป็นไปด้วยความละเอียดทุกขั้นตอนค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะเจ้าหน้าที่ยังคงเร่งตกแต่งบริเวณฐานของพระเมรุมาตรจำลอง
และปรับภูมิทัศน์โดยรอบให้สวยงาม
โดยคาดว่าจะแล้วเสร็จสมบูรณ์ภายในวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้แน่นอนค่ะ
ไปดูกันที่ความคืบหน้าการปลูกดอกดาวเรืองในหลายจังหวัดนะครับก็ยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่อง
อย่างที่บริเวณสี่แยกไฟแดงตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองครับ
เจ้าหน้าที่และประชาชนนะครับช่วยกันปลูกดาวเรือง
และจัดเรียงให้เป็นรูปเลขเก้าไทยขนาดใหญ่เลย

และแสดงความอาลัยถวายแด่พ่อหลวงของแผ่นดิน
โดยวางเป้าหมายว่าดาวเรืองนะครับจะออกดอกบานสะพรั่งพร้อมกันทั่วทั้งประเทศ
ในช่วงงานพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้าครับ
และมาปิดท้ายกันที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
นายสมใจพิกุลงามค่ะชาวบ้านหนองหม้ออำเภอเฉลิมพระเกียรติ
ปลูกดอกดาวเรืองกว่าห้าร้อยต้น
ริมถนนสายนครศรีธรรมราชหัวไซ
เพื่อร่วมแสดงความจงรักพักดี
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณค่ะ
และก็เช่นเดียวกับนางประดับเอียดรื่นชาวบ้านหนองหม้อ
ที่ก็หมั่นรดน้ำแล้วก็กำจัดวัชพืชในแปลงดอกดาวเรือง
ปลูกไว้บริเวณหน้าบ้านรวมกว่าสองร้อยต้น
ซึ่งขณะนี้นะคะเริ่มทยอยออกดอกแล้วค่ะ
คาดว่าจะบานสะพรั่งได้ทันในช่วงการจัดพิธี
ถวายดอกไม้จันทร์ในงานพระราชพิธี
ถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ค่ะ
เรื่องของการปลูกดอกดาวเรืองเนี่ยทั้งภาครัฐ
ภาคเอกชนรวมไปถึงภาคประชาชน

เริ่มที่จะออกเป็นต้นอ่อนแล้ว

เราก็เลยทดลองปลูกดอกดาวเรืองครั้งแรก
มันก็ดูมีทีท่าว่ามันจะออกค่ะคุณค่ะ

เดี๋ยวรอดูต่อไปว่าดอกจะออกบานสะพรั่งในช่วงไหน